สำหรับราศีแรกที่ต้องระวังคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดให้ดีๆเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะถ้าคุณฟังอยู่ตอนนี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะ
เพราะว่าจริงดวงชะตาของคุณดีค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
แต่แน่นอนค่ะเวลาที่เราดวงดีนะคะก็จะแบบมีคนแอบอิจฉาเรามีคนอยากจะเลื่อยขาเก้าอี้เรานะคะ
โดยเฉพาะถ้าใครที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนเอาไว้สักนิดนึงค่ะ
มากคนก็มากความค่ะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณระวังตัวไว้ก่อนค่ะปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ
สำหรับราศีต่อมาที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนเอาไว้สักนิดนึงนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะก็ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่ดวงชะตาดีค่ะ
แต่ชาวราศีพฤกษกนะคะถือคอนเซ็ปต์ที่ว่าช้าช้าได้พระหลายเล่มค่ะ
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของคุณนะคะคุณเป็นคนธาตุดินค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ชาวราศีพฤกษกนะคะจะประสบความสำเร็จเนี่ย
ก็จะแบบไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบฟ้าผ่าเปรี้ยงนะคะ
แต่ว่าจะค่อยสะสมความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยและกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะ
แต่เรื่องที่ชาวราศีพฤกษกต้องระวังกันสักนิดนึงค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของคนเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่น
หรือว่าเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกับคนรู้จักคนใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหา
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้หากคุณต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะคะ
ก็ขอให้คุณใจเย็นเย็นค่ะขอให้พูดจากันด้วยเหตุผล
และที่สำคัญนะคะอย่าประมาทเด็ดขาดก็ต้องระวังและก็ต้องละเอียดกับทุกการทำงานค่ะ
รับรองว่าถ้าเราระวังตัวปัญหาทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ทั้งสองราศีนะคะฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะการงานถือว่าดีมากมากเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญสองวิธีที่หมอไก่กำลังจะแนะนำต่อไปนี้
ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาเสริมบุญบารมีทำให้แต้มบุญเพิ่มมากขึ้นค่ะ
วิธีแรกนะคะก็คือการไปไหว้หลวงพ่อโตวัดกรยานมิตรกรุงเทพมหานครค่ะ
มีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าใครได้มีโอกาสไปไหว้หลวงพ่อโตวัดกรยานมิตรแล้ว
ก็จะช่วยดึงดูดกัลยาณมิตรดึงดูดคนดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ
อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการสร้างบุญกลุ่มค่ะ
การสร้างบุญกลุ่มนะคะก็คือการทำบุญร่วมกับคนหมู่มากนั่นเองค่ะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบริวารคนรู้จักคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ